นี่หรือ เจ้าหน้าที่ของกองสวัสดิภาพสัตว์ซึ่งเป็นสัตวแพทย์นี่ก็ได้มาร่วมตรวจเบื้องต้นแล้วก็รักษาเบื้องต้น
ได้รับรายงานว่ามี สิบสาม ตัวเนี่ยนะครับ มีอยู่ สามตัวนะครับที่อาการค่อนข้างหนัก แล้วก็อายุน้อยกว่าเขานะครับก็
สุนัขชุดนี้ก็มีอายุตั้งแต่ห้าเดือนจนถึงสองปี
ปีครึ่งโดยประมาณนะครับ แต่มีอยู่สามตัวนะครับที่อายุน้อยๆห้าเดือนเนี่ยอาการค่อนข้างเยอะหน่อย
ครับตอนนี้ก็ให้การรักษาอย่างใกล้ชิด มีติดเชื้อนะครับ มีติดเชื้อนะครับ มีขี้ตาเยอะ แล้วก็มีไข้
ที่เราเห็นในภาพนะครับที่จะผอมมาก
ทีนี้ถ้าช้ากว่านี้ก็จะอาจทำให้สุนัขเนี่ยเสียชีวิตได้นะครับ
โชคดีครับที่ยังเข้าไปช่วยได้ทันเวลา
ที่ว่าป่วยเยอะเนี่ยก็จะต้องมีการตรวจวิเคราะห์นะครับทางห้องปฏิบัติการ
ถึงขั้นที่จะต้อง ให้พวกสารอาหารเข้าเส้นเนี่ยนะครับเราก็มีการให้สารอาหารเข้าทางผิวหนัง

ครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็คงจะจะต้องฟื้นฟูทั้งเรื่องอาหารการกินและก็การออกกำลังกายของเขา
เพื่อให้เขากลับมาสมบูรณ์สวยงามเหมือนเดิมแต่ว่า วันนี้นะครับ
ได้รับประสานมาจากทาง สำนักพระราชวังนะครับ
ว่าจะมี ทางพระองค์ท่านเนี่ยนะครับ
แผนกสัตวบาลนะครับของสำนักพระราชวังเนี่ย
เข้ามารับ สุนัข ทั้งหมดเหล่านี้นะครับ
ให้เข้าไปฟื้นฟูสภาพรักษาร่างกายเอ่อ
เพิ่มเติมที่โรงพยาบาลจัดของคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน
นะครับคือขาดสารอาหารมากแล้วก็ แต่ยังโชคดีนะครับที่
ตอนนี้พอมาอยู่วันสองวันแล้วเริ่มรู้สึกกระปรี้กระ
ขึ้นนะครับ ยังไงก็ตามนะครับมีพื้นที่นะครับแล้วก็มีเวลาบริษัท
ก็ต้องมี ในเรื่องของการเพาะเลี้ยงสุนัขนะครับ ต่อไปเนี่ยทาง
ทรวงเกษตรนะครับ โดยสำนักงานมาตรฐานการเกษตรและอาหารแห่งชาติร่วมกับกรมปศุสัตว์นะครับ ได้

ดำเนินการเรื่องการจัดทำมาตรฐาน ตามความข้อข้อนี้อยู่นะ
นั่นหมายความว่าต่อไปเนี่ย มาตรฐาน
ต่างๆรวมถึง เรื่อง การจับสดฆ่าสัตว์

สุขอนามัยต่างๆคือไม่ให้เป็นเป็นปัญหาต่อสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่ง เร็วๆนี้เราก็จะแก้ปัญหาเรื่องการปล่อยสุนัขนะครับออกมา แบบเป็นสุนัขที่ไม่มีเจ้า
ทารุณกรรมสัตว์เนี่ยเราจะทำในเชิงส่งเสริมด้วยนะครับทั้งบังคับใช้กฎหมายแล้วก็มีการส่งเสริมให้พัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ
ก่อนหน้านี้คำกล่าวหาไม่เอาความครั้งนี้เราก็ได้มีข้อบังคับ ก็ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ เรียกว่า
อะไรอาจจะมีก็ตกลงกันเองแต่ตอนเนี้ย พอมีก็ ใช่มันอาจจะมีบาง ครับ ความ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
พอดีช่วงที่เขาจะมาเนี่ยเขามี

ขอบคุณครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป